เลื่อนมาเป็นวันนี้ค่ะเก้าพฤษภา
แล้วเมื่อเช้านี้ทางอายการก็นัดให้มาฟังคำสั่งเก้าโมงครึ่ง
ปรากฏเก้าโมงทั้งสองคนปรากฏตัวค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศคือเดินเข้ามาแยกกันนะ
จังหวะที่นักข่าวพยายามถามคุณใบเตย
เธอจะตอบคำถามสื่อไหมลองดูค่ะ
นี่ค่ะบรรยากาศตอนที่สื่อพยายามถามคุณใบเตย

แต่สีหน้าสีตาก็ค่อนข้างเคร่งเครียดนะคะ

ใช่ค่ะอย่างที่บอกว่านัดเก้าโมงครึ่ง
ประมาณเก้าโมงก็มาถึงแล้วที่สำนักงานอายการฝ่ายคดีพิเศษ
สำนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดาภิเษกนะคะ
ก็เตรียมแหละทั้งสองคนจะมาเข้าพบพนักงานอายการ

หนึ่งก็คือร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน

แล้วก็สามคือนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่ากลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่สาม
แล้วผู้ต้องหาชุดนี้ในกลุ่มที่สามมีทั้งหมดแปดคน
ใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้ที่อายการนัดมาฟังมาหกคน

คนเนี่ยคือนายอดัมโพการีสัญชาติฮังการี

อีกคนนึงคือคุณแดริวยังนั่นเองค่ะ
จับได้แล้วนะอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ว่าอายการจะมีคำสั่งอะไรออกมา
แล้วก็ถามไปด้วยเรื่องของหลักทรัพย์การประกันตัว

แล้วมาเนี่ยมารอบนี้ไม่เลื่อนฟังคำสั่งอีกแล้วนะคะ
ตัวพี่ ก็พี่ยังไม่รู้เลยคำสั่งวันนี้มันคืออะไร เพราะว่ามีคนมีมีเหตุคนอื่นหลายแบบระวังระวังหัวระวังหัว วันนี้จริงๆเรามีจุดประสงค์จะขอเลื่อนฟังคำสั่งไหมพี่ วันนี้ตั้งใจมาฟังเลยใช่ไหมพี่ ไม่นะ เราไม่ได้ไม่ได้ขอเลื่อนนะ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าโอเค ที่นักข่าวถามนะ
ก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าจะขอเลื่อนการรับฟังคำสั่ง

ลือสะพัดกันไปเลยนะว่าทั้งสองจะไม่มา

อีกหรือเปล่าเนี่ยชาวโซเชียลก็ถามนะครับ
แต่ปรากฏว่าทั้งสองมานะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกใบเตยสีหน้าเคร่งเครียดนะฮะ
ก่อนหน้านี้คุณใบเตยเพิ่งจะโพสต์คุณ
โพสต์ข้อความบอกว่าเวลาเราเหนื่อยมาก

มันไม่ง่ายที่จะเติบโตมาได้ขนาดนี้นะครับ
วันนี้มันอาจจะหนักแต่ตัวเราก็เก่งพอที่จะจัดการกับมันได้
เราจะได้โตขึ้นไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาด
มันก็แค่วันแย่ที่จะทำให้เราเติบโต

อันนี้เป็นลักษณะของการรีโพสต์ลงใน ไอ จี Story นะคะ ใช่ฮะ เออนะครับ
แล้วก็แฮชแท็กขอให้พรุ่งนี้ก็หมายถึงวันนี้นะฮะ
ที่เธอต้องเข้ารับฟังคำสั่งของอายการเนี่ย
ขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีของพี่นะคะนะครับ
ส่วนดีเจแมนนะฮะจริงก็มีความเคลื่อนไหวในโซเชียลเหมือนกันนะฮะ
เป็นภาพบอกว่ากราบเท้าแม่แล้วก็ขอพรแม่นะฮะ
แล้วก็บอกว่าอยู่วัดชนะสงครามนะครับ
แล้วบอกว่าขอให้ชนะภัยผ่านทุกสิ่งไปนะฮะ
อะสุดท้ายทั้งคู่เนี่ยมาที่สำนักงานอัยการสูงสุด

แล้วที่สำคัญที่สุด

รอฟังว่าอายการสั่งฟ้องทั้งคู่หรือไม่

นี่ฮะทางด้านของรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดนะครับ

ค่ะ คุณโกศลวัฒน์นะคะ อินทุจันยงค่ะ รองโฆษกนะคะ
บอกแบบนี้ว่าสำนักงานคดีพิเศษสำนักอายการสูงสุด
มีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาหกราย
รวมถึงดีเจแมนและใบเตยในทุกข้อหา

เนื่องจากพบพยานหลักฐานเพียงพอให้สั่งฟ้อง
เดี๋ยวจะนำเรื่องเสนออธิบดีอัยการพิเศษดำเนินการต่อ
และนำตัวผู้ต้องหาทั้งหกรายไปยื่นฟ้องต่อศาลอาญานะคะ
โดยจำเลยเองมีสิทธิ์ที่จะยื่นขอประกันตัวในชั้นศาลได้ค่ะ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลว่าท่านจะอนุญาตหรือไม่ค่ะ
ก็ได้แจ้งคำสั่งฟ้องกับผู้ต้องหาในวันนี้ที่มาทั้งหกรายนะครับ
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำผู้ต้องหาทั้งหกรายที่มาในวันนี้นะครับ
ไปยื่นฟ้องต่อศาลครับฟ้องนะครับแต่อย่างไรก็ตามจำเลยเนี่ย
ถ้าเมื่อถูกฟ้องแล้วนะครับศาลรับฟ้องแล้วเป็นจำเลย
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้คดีตามกฎหมายได้ต่อไปครับ
บอกแบบนี้ก็อาจจะมีการแตกต่างกันในเรื่องของพฤติการการกระทำความผิด
เดี๋ยวอันนี้ต้องรอดูว่าศาลท่านจะมีคำสั่งแบบไหนนะคะ
ก็คือนายอดัมโพการีนะคะที่บอกว่าตอนนี้หลบหนีอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะหลบหนีไปต่างประเทศทางด้านรองโฆษกนะคะ
ท่านก็บอกว่าตามขั้นตอนมันจะต้องมีการออกหมายจับแหละ
และจะใช้ช่องทางในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนำตัวกลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทย
อันนั้นก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะแต่วันนี้คนที่จับจ้องมองคดีนี้
ก็จะมองถึงหกคนนี้แหละ หกคนที่อัยการนัดสั่งฟ้องนะฮะใช่ค่ะ
หลังจากที่รับทราบคำสั่งอายการแล้วเป็นยังไงคุณ
ก็มีการคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหกคน ขึ้นรถตู้จากสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะ ครับ
ไปที่ศาลอาญาถนนรัชดาพิเศษเพราะต้องนำตัวไปส่งฟ้องศาล
นั่งรถไปลงบริเวณด้านหลังของศาลเพื่อที่จะหลบสื่อมวลชน
ก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์แต่อย่างใด
ไปขึ้นรถตู้ไปส่งสารเนี่ยนะ
ใช่ค่ะแต่ผู้สื่อข่าวก็มีรายงานมาแบบนี้ด้วยนะคะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างการยื่นคำร้อง
พร้อมหลักทรัพย์ต่อศาลเพื่อที่จะขอการประ กันตัวครับ
ที่มาที่สำนักงานอายการสูงสุดเนี่ย
ถามว่าเรื่องของเงินประกันตัวเตรียมไว้หรือเปล่า

แต่ทีนี้ถูกสั่งฟ้องแล้วก็ต้องไงต่อนะฮะ

และสารจะให้ประกันตัวหรือไม่
อันนี้สำคัญมากนะครับคุณผู้ชมต้องรอติดตามกันต่อ
เดี๋ยวถ้าข่าวเที่ยงไทยรัฐของเรามีอัปเดต

เราจะรีบอัพให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ